คำถามใหญ่ก็คือว่าการเสียชีวิตครั้งนี้ของนายธวัชชัยอนุกูลนั้น
ถ้าเป็นไปตามกระแสข่าวที่เปิดเผยมาตั้งแต่ช่วงแรกๆ
ใช้ถุงเท้าผูกคอตัวเองเสียชีวิตจริงหรือไม่
จะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างจะตรวจสอบพิสูจน์อย่างไร
ติดตามเรื่องนี้ทั้งหมดจากรายงานครับ
ประตูกระจกนิรภัยมองเห็นจากภายนอก ติดเครื่องปรับอากาศและเปิดไฟสว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ในกลางดึกคืนนั้นกลับพบว่านายธวัชชัยเสียชีวิตโดยใช้ถุงเท้าของตัวเองแขวนคอกับบานพับประตู เพื่อไขคำตอบของสังคมให้กระจ่างตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งพร้อมจำลองเหตุการณ์เบื้องต้น
แต่วิธีการแขวนครั้งนี้กลับต้องใช้ความตั้งใจ
โดยน่าจะคล้องถุงเท้าที่ผูกไว้กับคอเสียก่อน
แล้วจึงดึงถุงเท้าด้านหลังคอขึ้นไปแขวนกับบานพับ
และด้วยความสูงจากบานพับถึงพื้นประมาณหนึ่งเมตรแปดเซนติเมตร
จึงทำให้นายธวัชชัยสามารถแขวนคอและหมดสติได้
แต่เมื่อร่องรอยที่คอปรากฏกลับทำให้ญาติยังคงติดใจสงสัยและนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการกลางของกระทรวงยุติธรรม
ขึ้นมาตรวจพิสูจน์ เขามีการทำการศึกษาวิจัย เช่น ส่วนใหญ่นะคะ
ถ้าเป็นตำราต่างประเทศเนี่ยจะบอกเลยว่ารอยรับแต่จะต้องเฉียงขึ้น
และด้านหน้าจะอยู่เหนือกล่องเสียง
อันนี้คือตำรานะคะ แล้วก็การ
รัดคอการแขวนคอเนี่ยค่ะ ในตำแหน่งในลักษณะเนี้ย
มักไม่เจอกระดูกแถวแถวกล่องเสียงเนี่ยหัก ใช่ไหมคะ

แล้วรอยรับที่อยู่ต่ำกว่ากล่องเสียงได้ไหมได้ค่ะ
ร่องรอยเส้นเล็กรัดอยู่ใต้กล่องเสียงเล็กน้อย

เป็นร่องรอยที่เกิดจากถุงเท้ารัดคอจริงหรือ
บาดแผลที่เห็นจะเข้าได้กับวัสดุเอาไหมต้องจำลองค่ะ
เพราะว่าวัสดุที่เห็นเนี่ยถ้าเผื่อว่า
จังหวะการทิ้งน้ำหนักคือมันขึ้นกับหลายปัจจัย
ประมาณนั้นใช่ไหมคะก็ต้องจำลองอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนกรณีที่อาจจะเป็นการถูกกระทำล่ะ

มันก็ต้องไปดูค่ะว่าผู้ตายถูกทำร้ายร่างกายไหม
ใช่ไหมคะ หรือถ้าไม่ถูกทำร้ายร่างกาย
ก็ที่คุณหมอเขารอเนี่ยก็น่าจะรอดูว่าผลในเลือดเนี่ย
มีสารอะไรที่ทำให้คนคันไม่รู้ตัวไหม

ระบุสาเหตุการตายเนื่องจากตับแตก
เลือดออกในช่องท้องจากการถูกของแข็ง
ไม่มีคมกระแทกร่วมกับการขาดอากาศหายใจ
จึงยิ่งผูกปมสงสัยว่าอาจมีการทำร้ายร่างกาย
และจัดฉากแขวนคอขึ้น
ขณะที่หลักฐานสำคัญที่จะตอบได้

มีเพียงภาพวงจรปิดบริเวณทางเดินเท่านั้น
ไม่มีภาพวงจรปิดที่จะเห็นภายในห้องควบคุมผู้ต้องหา
เพราะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้ต้องหา

ซึ่งเป็นห้องควบคุมตัวนั้นมีปัญหา
ทำให้ส่งไฟล์ภาพให้ตำรวจได้ล่าช้า
แต่คำถามก็ยังคงมีต่อมาว่าแล้วเหตุใด
ภายในห้องที่ด้านหน้าเป็นกระจกใส
ปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ส่วนผลการชนะสูตรศพอย่างเป็นทางการจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งช่วยไขลักษณะการเสียชีวิตได้ชัดเจนขึ้น
ขณะนี้ได้ส่งถึงมือตำรวจท้องที่แล้ว
แต่ยังไม่มีการเปิดเผย จึงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน